ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไล่เรียงดูลำดับเหตุการณ์
เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย เราลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นหลังจากจบเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
หลังจากเสร็จสิ้นการแถลงข่าวของผู้จัดการทีมหลังจบการแข่งขัน
เพราะว่าแข่งจบเขาก็ต้องมีการแถลงข่าวอะไรกันก่อน
ประมาณตีสองครึ่งนะฮะกลุ่มผู้บริหารซึ่งคาดว่ามีนายวิชัย
ลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะครับเพื่อจะเดินทางไปยังกรุงลอนดอน
ยังไม่มีการยืนยันว่าบุคคลที่อยู่บนเครื่องบินมีใครบ้างมีกี่คน
แต่จากรายงานสื่อของสื่อต่างชาตินะฮะโดยเฉพาะสื่อที่อังกฤษเนี่ย
คาดการณ์ว่ามีทั้งสิ้นแปดคนรวมทั้งนักบิน นะ บางสื่อก็บอกห้าคนนะครับ ค่ะ
โดยช่วงเวลาที่ทั้งหมดโดยสารเฮลิคอปเตอร์นะครับ
มีเจ๊กฮัมฟรีเป็นพิธีกรหลักแล้วจะมีแขกรับเชิญเป็นพวกบรรดา
Commentator ที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยนะฮะในภาพนี้จะมีโอเว่นฮากรีฟ
อดีตนักเตะของแมนยูคริสตัตตัน อดีตศูนย์หน้าแบ็กเบิร์น จอห์นฮัสสัน อดีตศูนย์หน้าเวสต์แฮม
เดี๋ยวย้อนไปดูภาพเนี่ยคุณเขียนมาสอนตอนที่เขานั่งวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
ว่าเออแมทนี้เสมอหนึ่งหนึ่งใครเป็นแบบไหนเล่นอะไรยังไงจะเห็นว่าเขาหันไปดูข้างหลัง ใช่เหมือนเขาได้ยินเสียงอะไรสักอย่างแล้วเขาหันไปแบบนี้

มันเขาเป็นห้องกระจกแล้วข้างหลังก็จะเห็นสนามใช่ไหมแต่เสียงมันจะเบาหน่อย

คริฟ หันไปมองเนี่ยเห็นไหมอดีตนักเตะแมนยูเนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนตุ้ม เขาได้ยินอะไร
เนี่ยตรงเนี้ย ก็ เลยคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเวลาที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ที่ขึ้นไปจากข้างหลังเนี่ย True.
ตรงสนามแล้วก็พ้นขอบสนามไปแล้วไปตกที่ลานจอดรถ
นะครับ เครื่องบินขึ้นออกจากสนามไปทางฝั่งโรงแรมของสโมสรนะครับ
ลอยตัวขึ้นฟ้าได้สักสองร้อยเมตรไม่ถึงสิบนาที
หลังจากขึ้นบินก็เกิดเหตุขัดข้องเกิดขึ้นนี่ครับ ห่างสองร้อยเมตร
ประมาณสองร้อยเมตรนะ ขึ้นพ้น ขอบอัฒจันทร์สนามไปแล้วนะครับ
เห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงเครื่องยนต์มันเบาลง
ก่อนที่ใบพัดด้านหลังเครื่องจะไม่ทำงานแล้วเฮลิคอปเตอร์ก็หมุน
แล้วก็ตกลงบริเวณลานจอดรถข้างสนาม จุดที่เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นไปแล้วก็จุดตกห่างกันแค่ประมาณสองร้อยเมตร
โดยพบเฮลิคอปเตอร์ตกอยู่ที่ลานจอดรถอีนะฮะลานจอดอี
หลังเกิดเหตุไม่นานศูนย์แจ้งท้องถิ่นศูนย์แจ้งเหตุท้องถิ่นที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
แล้วก็พบว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีไฟลุกไหม้ แต่ว่ายังไม่ยืนยันในตอนนี้นะครับว่า
มีใครอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวบ้างแล้วทั้งหมดเป็นตายร้ายดีอย่างไร
ต้องรอการให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการกันเท่านั้น ใช่ค่ะ
ณตอนนี้ก็มีข้อมูลเพียงแต่ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ครับ
คนที่เขาไปดูการแข่งขันนัดนี้แล้วก็ยังอยู่ที่ลานจอดรถ
มีนักข่าวต่างชาติที่ได้มีการนำเสนอนะคะ ครับ
ก็มีสาขาอยู่ตามสนามบินต่างทั่วโลกค่ะ
นายวิชัยนามสกุลเดิมคือรักศรีอักษร เกิดวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพัน
สมรสกับนางเอมออนรักศรีอักษร มีบุตรสี่คน
ก่อนได้รับพระราชทานนามสกุลศรีวัฒนประภา
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในปี สองพันสิบสอง
ซึ่งมีความหมายว่าแสงสว่างแห่งความรุ่งเรือง
ทุ่มเงิน สามสิบเก้า ล้านปอนด์หรือประมาณ พันหกร้อย ล้านบาท

ทันทีที่เลื่อนชั้นค่ะประธานสโมสรก็ทุ่มเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์
ให้ผู้จัดการทีมซื้อนักเตะฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมนะคะ
และไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้ภายในระยะเวลา สาม ปี
ถือได้ว่าสร้างเทพนิยายอีกหนึ่งบทสำหรับฟุตบอลอังกฤษค่ะ
มูลค่าในหนึ่งแสนปอนด์หรือประมาณสี่ล้านสองแสนบาท
ก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะที่สร้างความสำเร็จให้กับสโมสรนะคะ
ปีนั้นทุกคนก็คิดว่าอย่างมากก็ม้ามืด
ใช่ค่ะสร้างประวัติศาสตร์เลยจริงนะคะ
เมษายนที่ผ่านมาค่ะคุณวิชัยอายุครบหกสิบปีนะคะ
คุณวิชัยเนี่ยเอาใจแฟนบอลนะมอบเหรียญที่มีสีทองจัดทำขึ้นเป็นพิเศษเลยค่ะ
ให้กับแฟนบอลที่ถือตัวปีจำนวนหกสิบคน
แล้วก็เลี้ยงเครื่องดื่มให้กับแฟนฟุตบอลทั้งสนามเลยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าคุณวิชัยใจดีมากนะ ทักทายคนในสนามตลอดเวลา นะคะ ยิ้มแย้มพูดคุย อืม ครับ
จากเรื่องธุรกิจกีฬาฟุตบอลคุณวิชัยชื่นชอบกีฬาโปโลนะคะ
คุณวิชัยมีความใกล้ชิดกับราชวงศ์อังกฤษ คุณวิชัยกับเจ้าฟ้าชายชาวรวมถึงเจ้าชายวิลเลียมส์
เคยร่วมจัดการแข่งขันรายการจักรวรรดิคัพระหว่างประเทศไทยกับทีมดูไบที่กรุงลอนดอนในปี สองพัน
ขณะที่ธุรกิจด้านกีฬาล่าสุดอย่างที่บอกนะคะ ก็คือซื้อกิจการสโมสร โอ เอช Leuven ที่คุณภาคภูมิบอกไปในทีม ดิวิชั่น สองครับ
เบลเยียมเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ผลักดันให้กวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทย ครับ
ไปเล่นในหลีกนี้ด้วยค่ะเป็นหลีกอาชีพในเบลเยี่ยม
มีทรัพย์สินทั้งหมด สี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทค่ะ ครับ
มนี่คือทรัพย์สินจากกิจการทั้งหมดนะ คนที่เมืองเลสเตอร์จะรักคุณวิชัยรักคนไทยมาก ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าเขามองว่าไม่เหมือนกับเศรษฐีของที่อื่นที่มาซื้อสโมสรฟุตบอลในอังกฤษแล้วก็เป็นเจ้าของ ค่ะ
คือคนไทยมาซื้อสโมสรแล้วแบบโอ้โหทำจริงทุ่มจริงทำให้ทีมเป็นแชมป์จริงประสบความสำเร็จจริง
เขาบอกว่านอกจากจะเป็นการพัฒนาทีมแล้วเนี่ยเป็นเหมือนการพัฒนาเมืองของเขาเลยนะคะเมืองเลสเตอร์
เศรษฐกเศรษฐกิจก็คึกคักจากเมืองเล็กเมืองหนึ่งเป็นเมืองที่ทีมฟุตบอลโอ้โหเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ใช่จากอาจแบบคนไม่ได้นึกถึงทีมนี้สักเท่าไหร่โอ้โหกลายมาเป็นแชมป์

ยืนยันนะครับว่ายังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการอะไรทั้งสิ้น

และอาการหรือว่าคนที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์เป็นอย่างไร
แต่ทีนี้เนี่ยมีผู้ที่เขาไปชมฟุตบอลแมทช์เมื่อวานนี้ด้วยนะฮะ
ก็คือซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง

อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับอดีต
หัวหน้าโค้ชหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
คนก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วคุณซิโก้เป็นยังไงบ้าง

ตกลงซิโก้ไม่ได้ขึ้นฮอลำนี้ไปด้วยนะครับ
คือหลังจากที่จบเกมเมื่อวานนี้แล้วแล้วก็มีข่าวเรื่อง
เฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยตกเนี่ยนะครับ
ทางภรรยาของซิโก้นะฮะก็คือคุณเปิ้ล
ซึ่งก็อยู่กับซิโก้ด้วยนะครับ
ได้โพสต์ผ่านไอจี บอกว่าขอให้กำลังใจครอบครัวคุณวิชัย
แต่ก็ไม่ได้พูดถึงโค้ชซิโต้
แต่ก็เชื่อว่าโค้ชซิโก้เนี่ยก็คงจะปลอดภัยอะไรอย่างนี้

ข้อความเนี่ยบอกว่าสตาฟเราทุกคนนั่งรอฟังข่าว
รวมกันอยู่ที่โรงแรมหลังส่งน้องเข้าห้องนอน
ไม่ว่าอย่างไรพวกเราอยู่รวมร่วมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวท่านนะคะ
ขอให้ไม่เป็นจริงขอให้เป็นเครื่องเปล่านะฮะ
ทุกคนก็เลยอ๋อก็แสดงว่าซิโก้ไม่ได้ขึ้นหอไปด้วย
แต่ก็เป็นห่วงคุณวิชัยกันนะครับ
ส่วนคนที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับก็คือคุณแม่ของซิโก้นะฮะ
แม่ของซิโก้อยู่ที่บ้านเกิดตะบนวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ส่วนเรื่องของลูกชายก็รู้ว่าไปดูบอลอยู่ที่นั่น
พอรู้ว่าลูกชายปลอดภัยก็โล่งใจหน่อย
ก็พอได้ยินข่าวว่าเครื่องบินตก
ก็เป็นห่วงลูกว่าช่วงนั้นซิโก้ก็กำลังอยู่ที่ประเทศอังกฤษพอดี
เคยพูดกับแม่เมื่อวานนี้ว่าจะกลับถึงเมืองไทยวันที่ ยี่สิบเก้า
พอดีได้ยินข่าวว่าเครื่องบินตก
ก็ได้ทราบแต่ว่าคุณอาวิชัย ประธานสโมสรคิงพาวเวอร์ ตก
ก็พาเด็กไปเข้าอาคาเดมี่นะฮะ
คือคุณวิชัยแล้วก็ทาง King Power เขาก็ไป ซื้อสโมสรเลสเตอร์เนี่ย

นักฟุตบอลในไทยนักเตะไทยเนี่ยไปฝึกไปซ้อมทุกปิดเทอม

ก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับเยาวชนแล้วก็นักกีฬาไทยด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเรารายงานให้
ถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลออกมามากมายในโลกออนไลน์นะคะ
ขออนุญาตคุณผู้ชมว่านำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน
รอการแถลงอย่างเป็นทางการแล้วก็รอการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะคะ